ก็ถอดไว้แหละครับหรือเอาส่งซ่อมก็ได้ครับ

ใช่เขาบอกว่าเอาไปใส่นาทีเดียวเอง

เอาตามเอาตามเขาเรียกว่าอะไรวิถีชีวิตดั้งเดิมนะคุณ
ศัพท์ตกน้ำไปใส่ถังข้าวสารก็ได้ มันจะ ซับออกไปใช่ไหมเออ อ่า อ่า มันจะดูดความชื้น อ่า นี่เราเราโบราณเหมือนกันครับ บอกอายุเลย

แต่นี่ค่ะคุณผู้หญิงคนนี้
บอกว่าเหตุผลคือก็อยากให้มันแห้งไวไง
แต่มันทำไม่ได้ไงสุดท้ายเธอเอาเรื่องราว
มาโพสต์แชร์เองเลยนะคะขอบคุณมาก
คือประสบการณ์มีค่าสำหรับเธอ
แต่เป็นบทเรียนมหาศาลสำหรับทุกคนที่ได้รับชมข่าวนี้นะคะ
เธอตั้งใจค่ะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนในกลุ่มซื้อขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ
พร้อมกับเธอเล่าว่าเธอเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมาก
เป็นคนชอบฟังเพลงเป็นชีวิตจิตใจค่ะ
ก็เลยไปหาซื้อหูฟังไร้สาย
ใส่ขณะอาบน้ำ ใช้หูฟังอันนี้ใส่ขณะอาบน้ำ
แต่พอหูฟังเปียกเอ้าทำไงดีอยากให้หูฟังแห้งไว
ก็เลยตัดสินใจนำหูฟังชุดนี้เข้าไปในไมโครเวฟ
เข้าไปเพียงหนึ่งนาทีปรากฏว่าหูฟังนั้นระเบิดค่ะ
ควันพุ่งออกเต็มไมโครเวฟเลยนะคะ
พอจับหูฟังมันร้อนฉ่าเลยคุณ
กลายเป็นว่าไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ไปสู่สุขตินะคะ
พังค่ะมันร้อนมากใช้การไม่ได้
และอย่าโทษใครนะคะต้องโทษตัวเอง
หูฟังคู่นี้เธอซื้อมาในราคาหกพันกว่าบาท
กว่าบาทหายไปกับตาเลยนะคะ
เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของเธอแท้อันนี้เธอก็ยอมรับเองนะคะ
หลังจากนี้หลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเจ้าของโพสต์นะคะ
เขาตั้งคำถามไปที่เจ้าของโพสต์ว่าคิดไงคิดไง
คุณก็คิดใช่ไหมคำถามนี้คิดไงถึงเอาหูฟังบลูทูธเข้าไมโครเวฟ
เจ้าตัวมาตอบเลยนะคะก็คิดว่าคงจะแห้งไงเพราะใดเป่าผมที่บ้านไม่มี
เดี๋ยว อย่าหาทำสองเรื่อง เรื่องแรกอย่าใส่หูฟังอันนี้อาบน้ำ ใช่ ค่ะ อ่า
อย่างที่สองคืออย่าไปเอาเข้าไมโครเวฟ
เออแต่ว่าหูฟังบางประเภทเดี๋ยวนี้คือมันสามารถที่จะใส่อาบน้ำได้นะคะ
แต่ว่าเธอบอกว่ามันไม่แห้งมันเปียกมันรำคาญเนี่ยก็เลยพยายามที่จะหาวิธีอะค่ะ
เอาล่ะก็เป็นอุทาหรณ์นะคะทุกคนควรรู้ไว้นะคะว่า
ดั้งเดิมยังใช้ได้ไหมพี่เบิร์ตที่ผมบอกไปคือเอาใส่ถังข้าวสาร

เพราะมันดูดความชื้นแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับแนะนำนะครับ

เออได้ฟังเหมือนกันอันนั้นพัง
แต่น้องสาวผมซื้อใหม่เหมือนกันครับ

เอาไปหาดูว่าไม่หายหรอก